นักท่องเที่ยวสองคนค่ะชาวอเมริกันนะคะ

ตอนแรกเล่นโต้คลื่นก็ปกติดี
จู่ลมพัดนู่นค่ะไปอยู่กลางทะเล
ห่างจากชายฝั่งสักประมาณหนึ่งกิโลเมตร

สุดท้ายแล้วเจ้าหน้าที่ก็ต้องให้การช่วยเหลือนะคะ
คือลมมันแรงมากจริงสู้แรงลมไม่ไหวนะคะ
เจ้าหน้าที่งานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย
เทศบาลเมืองประจวบคิริขันพร้อมกับอาสากู้ภัย

มีการนำเจสสกีของกรมเจ้าท่าเห็นไหมนี่
สกีไปแล้วออกไปช่วยนักท่องเที่ยวชายและหญิงชาวอเมริกัน
เล่นเซิร์ฟบอร์ดกระดันโต้คลื่นนะคะ
แล้วถูกกระแสลมพัดไปกลางทะเลกว่าหนึ่งกิโลเมตร
ตรงนี้ก็คือบริเวณอ่าวประจวบ
ห่างจากสะพานสรานวิถีไปสักประมาณหนึ่งกิโลเมตรนะคะ

ช่วยเหลือกลับมาได้อย่างปลอดภัยค่ะ
สอบถามทราบว่าทั้งสองคนเนี่ยมาอาศัยอยู่ที่อำเภอหัวหิน
ของประจวบเนี่ยสักประมาณ สี่ถึงห้า ปีแล้ว

น้ำทะเลชิวก็เลยออกไปเล่นน้ำ

ขณะเล่นนี่ปรากฏว่ากระแสลมมันพัดแรง
ก็เลยทำให้ตัวเองถูกลมพัดไปอยู่กลางทะเล

สู้กระแสลมไม่ไหวด้วยนะคะ
ต้องขอความช่วยเหลือจากเจ้าหน้าที่สุดท้าย
ช่วยได้สำเร็จแบบนี้ปลอดภัยแล้วนะคะ

โชคดีมากค่ะนะครับ